ราม่าอดีตเขาได้โพสต์คลิประบุลูก เพจแบบว่าของจ่านะจ่า พิชิตนะ
คุณโตเศรษฐีเรือทองขอแช่แข็ง
เธออุ้ยทำไมก่อน ก็มันเป็นประโยคมาอย่างนี้เธอจะอ่านยังไงล่ะ อะไรอะ
เออเออเออชื่อเพจนะเพจคุณต้องบอก
ขับรถผ่านไปแถวบ้านแพ้วเธอบ้านแพ้วพระประโทนอะ
เลยวัดดอนยายหอมมาระหว่างทางตอนกลางคืนเกือบตีสอง

ผมยาวชุดขาวมายืนโบกรถอยู่ริมทางอะ
ไม่รู้ว่าเป็นใครและทำไปเพื่ออะไร
อาจจะเป็นพวกที่แบบว่ามาแบบพวกสติไม่ดีหรือเปล่า
นึกออกไหมฮะพวกแพร้งสติไม่ดีหรืออะไรเงี้ย

ส่งผลให้คุณก็ถ้าสมมติคุณขับรถ
อยู่อย่างนี้ตกอกตกใจไหมล่ะ ฮะ คุณคิดว่าผีหรือคนอยู่ดีๆก็ ตกใจนะ แล้วมัน คืออะไร
ไม่รู้เป็นใครทำเพื่ออะไรอาจจะเป็นที่มาของ
หรือเปล่าแม่ ฮาโลวีนไปแกล้งหรือเปล่า ฮะ
ไม่ใช่อาจจะแบบแต่งผีฮาโลวีนเป็นไปได้อันนี้เขาบอกอย่างนี้
เดี๋ยวลองฟังเสียงเขาหน่อยสิเขาเขาบอก ขอเสียงเขาหน่อยจ้ะ เหยียบเลยอะ

ใช่แองจี้พูดว่าเป็นฮาโลวีนวันนั้นคนก็จะแต่งตัวผีกันบอกว่าเอา
ง่ายเขาฝากบอกว่ามันอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะถ้าคนตกออกตกใจตีสองอะ
ถ้าใครรู้จักคนทำก็เตือนกันหน่อยส่วนใครที่ขับรถไปแถวนั้นก็ระวังด้วย
โดยภาพเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเป็นภาพกล้องหน้ารถคันหนึ่งฮะกำลังวิ่งมาเลนขวา
ซึ่งสภาพถนน นะถนน ถนนเก่งมากแต่เมื่อวานนะผมฟังอยู่มีถนนนะ เมื่อวานนี้ ถนนถนน
ถนนนะครับคุณนะ เออ เป็นเลนตรง นะฮะมีไฟสลัวสลัว อยู่ๆมีคนมายืนสวมชุดสีขาว
แล้วยังไงต่อ ไม่ใช่กับคุณผมถามให้ อ้าวหนุ่มหนุ่มไม่มีตาเหรอ ยื่นมือรับมาทางเลนขวา
รถที่กำลังวิ่งอยู่ด้วยความเร็วสูงทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยเกิดอาการตกใจเล็กน้อย แล้วก็เบรกจนได้ยินเสียงเอี๊ยด อ๋อนั่นไง
จริงเหรอเอียดไม่ดีอะ ไม่เหมือนไม่ได้ยินนะ ไม่รู้สิ คือเบรกลั่นเข้ามาในคลิปอะก่อนที่จะสะบัดออกมา
ใช่หรือเปล่าใช่คนเหรอ สามสิบเอ็ดตุลาเป็นวันฮาโลวีนป่ะ
ใช่ใช่ เออสามสิบเอ็ดตุลา ใช่ ใช่ป่ะ ตีสองคนงานจากจากจะเล่นฮาโลวีน แล้วสมมติถ้าเกิดไม่ใช่เป็นเป็นคนอะ
ก็นี่เขาฝากบอกว่าถ้าสมมติแบบว่ามีใครแบบว่ารู้จักคนที่เล่นอย่างเงี้ยพี่รัก

หรือบางทีเหยียบไปแล้วไปชนอะไรอย่างเงี้ย อืมใช่ไหมล่ะ

อย่างนี้เหรอแม่แบบแล้วต้องมีถ้าเป็นคนมาแกล้งต้องมีคนถ่ายคลิปไว้เน
เออ ป่ะ ต้องในมุมนั้นใช่ไหม ไม่รู้อันเนี้ย อ้าวก็คิดในมุมดีไว้กัน
ก็คือเป็นเป็นคนที่เขามานั่นนะแต่ก็อย่าไปทำอย่างนี้มันน่ากลัวนะ
เดี๋ยวคุณเกิดอันตราย บางทีบางรถเขาเกิดตกใจหักหลบคว่ำเข้าไปเลยยุ่งเลย อืม
ข่าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ